วานนี้นะคะก็มีคุณแม่ค่ะนางสาวนฤกมลวันฉะพลอยวัย สี่สิบสอง ปี
พาลูกชายตัวเองวัยสิบสองปีเข้าแจ้งความ
โดยบอกว่าลูกปั่นจักรยานมาหาตัวเอง
ปั่นจากปฐุมธานีมาระยองเพื่อที่จะบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
สภาพลูกนี่ก็เย็นเหมือนกันนะ
ลูกบอกว่าโดนแม่เลี้ยงทารุณทั้งพ่อทั้งแม่เลี้ยงเลย
แม่แท้เนี่ยทนไม่ไหวก็เลยต้องพาไปแจ้งความนะคะ
ซึ่งน้องเนี่ยบอกว่า โดนพ่อแท้ด้วยโดนแม่เลี้ยงด้วยทารุณมานานกว่าสามปี
ตำรวจก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านพักของพ่อและแม่เลี้ยงในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีไม่เจอตัวทั้งคู่ค่ะ
ก็ตามล่าตัวกันไปแต่ว่าล่าสุดตอนนี้มีรายงานว่าจับตัวได้แล้วนะคะ
แม่เลี้ยงที่ว่าก็คือนางสาวนารินทรแขกการค่ะ
ส่วนพ่อแท้ก็คือนายอัครเศรษฐพรเชิญสุวรรณรัฐ
โดยไปจับได้ที่บ้านญาติย่านสายไหมที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนทั้งคู่นะคะ
เบื้องต้นยอมรับว่าทำนะ แต่ให้ให้เหตุผลบอกว่า
ที่ทำเพราะต้องการสั่งสอนลูกให้หลาบจำ
เอาครีมหนีบปากจนปากเบี้ยวนี่คือสั่งสอนเหรอฮะ
นั่นน่ะสิกำลังจะบอกเหมือนกันว่านี่เหรอคะ
นี่คือวิธีการเอ๊ะมันต้องแยกนะคะคำว่าสั่งสอนให้หลาบจำกับทารุณกรรม
พลตำรวจตรีสุรพงศ์ถนอมจิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีบอกว่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็พยานแวดล้อมสำคัญ
นำไปสู่การยื่นคำร้องขอหมายจับพ่อและแม่เลี้ยงของเด็กชายได้แล้ว
เบื้องต้นจะดำเนินคดี สาม ข้อหาค่ะ ก็คือทำร้ายร่างกาย กักขังหน่วงเหนี่ยว
และความผิดตามพระราชบัญญัติผู้กระทำความรุนแรงในครอบครัว
สอบถามเพื่อนของน้องนะก็เล่าบอกว่าน้องเป็นคนนิสัยดีชอบช่วยเหลือคนอื่น
จะมาเรียนที่โรงเรียนแห่งเนี้ย แผลตามตัวเนี่ยเขาบอกว่าเห็นตั้งแต่ตอนเข้าเรียนใหม่ ๆ แล้ว
ก็เคยถามนะว่าเอ้ยไปโดนอะไรมาน้องก็บอกว่าอ๋อจักรยานล้ม
คือไม่เคยบอกความจริงเลยว่าถูกแม่ถูกพ่อเนี่ยทำร้าย
จนกระทั่งทนไม่ไหว แล้วก็ต้องปั่นจักรยาน
คุณคิดดูปั่นจักรยานจากปฐุมไประยองมันขับรถยังไกลเลยอะ
นี่น้องปั่นไปอะค่ะเพราะว่าเขาทนไม่ได้แล้วจริงนะคะ
เพื่อนบอกว่าโอ้โหพอได้ยินเรื่องราวพอรู้เรื่องจริงแล้วรู้สึกสงสารเพื่อนมาก
ต้องรอให้ตำรวจสอบสวนแม่เลี้ยงกับพ่อกันก่อน
สุดท้ายจะโดนคดีอะไรบ้างก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
เพราะว่าโอ้โหน้องนี่ตัวลายแบบโดนทั้งตัวเลยก็ว่าได้
เมื่อวานถ้าได้ดูไทยรัฐนิวโชว์ค่ะก็จะเห็นเลยว่าน้องแบบคือปากเบี้ยวปากแหว่งเลย
ถูกนะฮะนะครับ